เมื่อคืนกำลังสนุกสนานกับปาร์ตี้กีฬาสีไทยรัฐ
ปีใหม่ด้วยแล้วก็สนุกสนานเหมือนภาพยนตร์ที่

ตอนนี้กรี๊ดกันให้คอแตกลั่นโรงภาพยนตร์กันไปเลยนะคะ
ทะลุสองร้อยล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ภูมิกับพีคเต๋อเพชรปิงปองเจเจแล้วก็กันนะคะรวมตัวกันมารำแก้บนที่ศาลย่านาคค่ะตามที่ปิงปองเนี่ยได้มากราบขอพรเอาไว้กับย่า
หน้านี้นะ บอกว่าขอให้รายได้ปัวปังอลังการค่ะ คุณดูอ่อนช้อยละ
เป็นไม่เป็นก็ต้องมาแหละบอกเขาไว้แล้วเนาะ
ชุดไทยจัดกันมาเต็มที่เลยค่ะรำวงมาตรฐานแล้วก็รำศรีวิชัยรำมาถวายกันนะคะ
งานนี้ค่ะปิงปองก็ถูกกระแสถามไว้ต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องมารำนะจ๊
ถามว่าบนเอาไว้เท่าไหร่ว่าต้องให้ได้เท่าไหร่ถึงจะต้องมารำแก้บนเขา
ตัวก็อุบตอบค่ะแต่เห็นแววมาว่าถ้ารายได้ทะลุพันล้านบาทเนี่ย
อาจจะมารำแก้บนอีกครั้งก็ได้นะคะอันนั้นอ้วงอ้วงลูกไม่ชม
ไปฟังหน่อยดีกว่าทีมนักแสดงเขาสนุกสนานกันเลยค่ะ
เรียกว่าลำแก้บนใช่ไหมคะครั้งแรกค่ะ
ก็เรียกว่าหนังเรื่องนี้ก็คือพาแม่ทำทุกอย่างแล้วจริงๆนะคะ
ก็ดีใจที่คนไปดูจนมันแตะยอดที่เราอะเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
พอวันนี้มัน ใกล้ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มา ประทานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ

ถ้าตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อน แล้วถ้าถึงมาบนแล้วแก้แล้ว ค่ะ

ปรึกษาเพื่อนยัง
แต่ว่าอันนี้ขอมาเดี่ยวได้ไหมเดี๋ยวค่ะ